กรณีของการตามล่าพิยดานะครับหรือว่าพันธ์พิยดา
คือก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวเนี่ยก็จะรู้นะครับว่ามีน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องกล้อง
เป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปีนะครับอยู่ที่ภาคเหนือนะครับ
คือตัวน้องเองเนี่ยต้องเรียนออนไลน์โทรศัพท์มือถือนี่ไม่มี
สุดท้ายตัวน้องก็เลยต้องจำใจขอคุณพ่อคุณแม่นะพ่อ
แม่เนี่ยทำงานอยู่อีกที่หนึ่งนะครับน้องอยู่อีกที่หนึ่ง

พันบาทน้องก็เอาไปซื้อนะครับก็คือโมบายโมบายมิ้นอ่า

ปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยนะฮะน้องก็พยายามที่จะติดต่อสอบถามว่า

ปรากฏว่าทางฝั่งของคนที่ที่เขาขายเนี่ยก็บอกว่าไม่หรอก
เพราะน้องบอกว่ามันไม่มีเงินมากกว่านั้นและมีแค่ห้าพันนะครับ
สุดท้ายแล้วน้องถูกโกงนะครับโทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้เงินก็ศูนย์ไป
โทรศัพท์ไปร้องไห้กับทางคุณพ่อคุณแม่
บอกว่าเนี่ยแบบแย่มากสงสารแม่มากที่แม่ทำงานหนักแล้วอย่างเงี้ย
แล้วน้องเองเนี่ยหลังจากนั้นเกิดความเครียดนะฮะ
เกิดความเครียดจนกระทั่งน้องเองเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตกแล้วเสียชีวิต
อันนี้มันเป็นที่มาว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย
ไอ้เจ้าไอ้ไอ้โฟนบายมิ้นเนี่ยมันก็เลยแตกออกมาว่า
มันมีคนที่เป็นผู้เสียหายประมาณห้าร้อยคน นะฮะ
หลังจากนั้นตำรวจเขาก็มีการไปตามรวบตัวมานะครับ
เขาได้คนที่มีการเปิดบัญชีเนี่ยมาทุกสองคน
อืมนะฮะแต่ว่าคนที่เป็นหัวโจกใหญ่ก็คือพิยดาคนนี้นะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยตำรวจเองก็พยายามตามล่าตัวนะครับ
พิยดาทองคำพันธ์นะครับอายุสิบเก้าปีนะฮะ
ตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่ในข้อหาคดีช่อกงประชาชนนะครับ

แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคดีนะครับที่เกิดขึ้นที่ ราชบุรี

อายุสิบเก้า รถรถ สิบเก้าปีคือผมบอกเลยนะ
ที่วันนี้ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะฮะผู้เสียหายเนี่ยประมาณสี่คน
ผมรู้สึกเศร้าใจมากนะฮะรู้สึกเศร้าใจตรงไหน
คือมีน้องคนนึงเนี่ยนะมดดำรถเมย์
คือน้องเนี่ยที่บ้านยากจนนะครับต้องซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ยแปดพันบาท
เพื่อเอามาเรียนแต่ทีเนี้ยสิ่งที่น้องทำ

น้องอะต้องร้อยมาลัย นะร้อยมาลัยเนี่ย พวงละบาท
พวงเพราะน้องเนี่ยได้ร้อยได้ห้าพันบาท
แล้วแม่ของน้องเนี่ยก็ทำงานแล้วก็เอาเงินมาให้น้องอีกสามพัน

น้องก็ร้องไห้ในรายการว่าแบบเออเนี่ยคือแบบเขาเอาไปซื้ออันเนี้ย

เงินที่บ้านไม่มีแล้ว เหลือก้อนสุดท้ายหมื่นกว่าบาท น้องก็ซื้อโทรศัพท์เพื่อที่จะเอามาทำออนไลน์แล้วก็จะหารายได้ไปจุนเจือครอบครัว
ปรากฏโดนหลอกไอ้เนี่ย คนนี้หลอกอีก สุดท้ายคือโดนหลอกหมดเลย นะฮะหลอกเขาอีก
ก็คือมันก็เลยเป็นประเด็นว่าสุดท้ายแล้วดูดิว่าตัวผู้หญิงคนนี้ดูสิ่งที่เขาใช้ดิฮะ

คือยอดเงินตอนนี้โดนอายัดนะ

เนี่ยกระเป๋าเนี่ยรองท้องรองเท้า

มีรถอยู่ใช่ไหมคะ ลองดูนะเอาเอาหน้าเอาหน้านี่นี่นี่

คือสุขสบายนะฮะเที่ยวต่างนานาเห็นไหม

มีอีกนะบางใบเนี่ยชาแนลเนี่ยใบแสนกว่าบาทนั้นก็ซื้อนะ

คือคิดดูแล้วกันว่าสิ่งที่นางทำเนี่ย
บนชีวิตของเด็กที่เขาเสียชีวิตน่ะ
กับน้องที่บางคนแบบไม่มีเงินอะ
แล้ว คือมันสะท้อนหลายอย่าง
เรื่องนี้ผมบอกเลยทะเลาะหลายอย่าง

นั่นคือมันทำให้เห็นเลยว่าเด็กบางคนเนี่ย
ไม่มีสตุ้งสตังค์ที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือมาเรียนออนไลน์
ถูกไหมฮะต้องไปแบบขอคุณพ่อคุณแม่

เพื่อจะให้เรียนตามเพื่อนทันนะครับ
สองสะท้อนอะไรสะท้อนของการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
มีผู้เสียหายห้าร้อยคนนะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขายังหลอกคนได้ต่อไปเรื่อย
ทั้งที่ตำรวจคุณต้องจับตัวเขาได้แล้ว

มันหมายถึงชีวิตของคนคนหนึ่งของเด็กคนหนึ่งที่เสียชีวิตไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีว่า
พอคุณปล่อยมิจฉาชีพแบบนี้เอาไว้ในสังคมเนี่ย
มันทำให้สังคมมันอยู่ยาก
ชีวิตของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมันมันลำบากอะ คือไม่รู้อะไรมาคือเด็กมันก็จำเป็นที่จะต้องเรียนนะแล้วจะเอาเงิน
คือบอกเลยเด็กจนอะคือถ้าไม่จนมันซื้อเครื่องเครื่องใหม่ไปแล้ว
แต่นี่คือน้องไม่มีเงินอะก็ต้องมาซื้อเนี่ยมือสองแล้วถูกแบบนี้เพื่อไปเรียนอะ
เนี่ยมันเป็นงานมันสะท้อนให้เห็นหลายเรื่องทีเดียวนะเรื่องนี้จริง
อยู่ที่ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง
แน่นอนคือตอนนี้เนี่ย ตำรวจเองเนี่ยเขาก็เขาก็กำลังตามสืบอยู่ว่าเงินเนี่ยมันอาจจะมีการถ่ายเทไปที่ไหนอีกบ้างหรือเปล่า นะ
ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวเป็นครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือตำรวจบอกว่าน้องคนนี้เนี่ยคือหนีอยู่นะแล้วก็มีการเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบเก้าบัญชีนะแล้วแต่ละคนเนี่ยที่มีการสัมภาษณ์ไปสี่คนเนี่ยนะฮะ
เชื่อไหมว่า เขาให้โอนเงินเนี่ยต่างชื่อบัญชีกันหมดเลย คนนี้ชื่อคนนี้อันนี้ชื่อนี้อันนี้ชื่อนี้แยกกันไปหมดเลยคือโอนเข้าไปอย่างว่าเราซื้อเนี่ยรถมดดำซื้อเนี่ย ก็โอนเข้าในกอรถเมย์ซื้อโอนเข้าในขอ เหมือน กับเป็นเครือข่ายไม่แต่เขาจ้าง เขาจ้างให้คนเปิดบัญชี แปดพัน บาท คือมึงผิดตั้งแต่ตรคนละชื่ออืม อืม ก็คือเป็นเหมือนเครือข่าย แต่ เขาจ้างไปเปิด บัญชี อืม เหมือนให้เปิด บัญชี งนั้น
ก็มีคนที่เขาส่งข้อมูลเข้ามาบอกเฮ้ยฉันก็โดนฉันก็โดนฉันก็โดนก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวส่งทั้งหมดให้น้องพลอย

กำลังกลับบ้านมีโทรศัพท์โทรเข้ามา

ผมอยากรู้ว่าที่คุณรวบรวมรวบรวมทำไม

ถ้าไม่งั้นผมจะดำเนินการทางกฎหมายกับคุณ

เออสุดท้ายพี่ก็เลยโทรไปหาน้องแล้วก็บอกว่าน้องส่งเบอร์คนนั้นมาหน่อยสิ

อืมแต่ไม่อะไรหรอกเดี๋ยวตามได้

ไม่รู้เหมือนกันแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือโทรมาเหมือนข่มขู่เขาอะ
ลักษณะแบบเนี้ยว่าให้หยุดซะนะหยุดในการรวบรวมผู้เสียหายทั้งหลายนะ

แต่เขาบอกว่าเด็กสิบเก้าแล้วเริ่มทำแต่อายุสิบหก อ่า แต่อยากให้เจอตัวเร็วเพราะว่าผู้
เสียหายเยอะจริงจริงสงสาร ใช่มันมันต้องจับมันต้องจับเออ แต่ตอนนี้เงินบัญชี